คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมาทางสาธารณสุขก็มีการแถลง
ยอดของวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ห้า ราย
รวมแล้วในไทยของเราตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ เจ็ดสิบห้า รายแล้วนะคะ
ซึ่งนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เขาก็ได้แถลงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบสาม มีนา
ปรากฏว่ามีผู้ ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิดเพิ่ม ห้า ราย
คือลักษณะจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ
ในห้ารายนี้จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม

กลุ่มแรกเนี่ยนะคะ มีผู้ป่วยสองราย
รายนี้ มันจะไปเชื่อมโยงกับกลุ่มเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่บอกว่าสิบเอ็ดราย
ติดจากการไปปาร์ตี้สังสรรค์ดื่มเหล้าแก้วเดียวกัน
สูบบุหรี่มวลเดียวกันเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้มีสองรายติดเพิ่มเติมจากกลุ่มนี้

ส่วนอีกสามคนที่บอกว่าติดเชื้อเพิ่มเนี่ย
ติดมาจากผู้ป่วยผู้หญิงรายที่ ห้าสิบเจ็ด
เธอคนนี้ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีใต้
แล้วเธอก็กลับมาปรากฏว่าเธอมีอาการป่วย
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทีนี้พอเธอกลับมาปั๊บเนี่ย
น้องชายเธอเนี่ยติดเชื้อจากเธอ
ก็มีน้องชายติดมาหนึ่งแล้วนะ
หลังจากนั้นค่ะปรากฏว่าผู้หญิงที่ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีคนนี้เนี่ย
ไปกินเลี้ยงในผับไปปาร์ตี้กับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็เลยทำให้เพื่อนสองคนติดเชื้อไปด้วย

คุยกันแบบใกล้ชิดอยู่ในที่แคบ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามอาการเพื่อนอีกแปดคนในกลุ่มนะคะ
เพราะว่าวันนั้นก็ไปปาร์ตี้กันรวมเป็นสิบเอ็ดคน
ก็เลยต้องดูว่าเอ๊ะเพื่อนอีกแปดคนในกลุ่มเนี่ยจะติดเชื้อด้วยหรือเปล่า
ดังนั้นตอนนี้สถิติผู้ป่วยในไทยเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยเจอเพิ่มเติมอีก ห้า
ทำให้จำนวนผู้ป่วยสะสมเนี่ยรวมแล้วมี เจ็ดสิบห้า ราย
ในเจ็ดสิบห้ารายรักษาหายแล้วสามสิบห้ารายกลับบ้านได้แล้วนะคะ

แล้วก็ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลเดิม สามสิบสี่ ราย
พอมีผู้ป่วยวันนี้เพิ่มขึ้นไปอีกห้าราย
ก็เลยทำให้ยอดรักษาตัวในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบเก้าราย
นะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขล่าสุดของสถานการณ์โควิด